สาวยาลาร้องทุกข์อยู่ในโลกโซเชียลนะครับ
เอาบินค่าซ่อมรถจักรยานยนต์มาให้ดูเลยบอกว่า
ถูกอู่ที่ซ่อมเนี่ยโอ้โหโขกสับสะเละ
แล้วตอนแรกที่ไปตกลงกันไว้คือ
ช่างบอกว่าเดี๋ยวจะซ่อมให้หัวฉีดน้ำมันมันเสียเท่านั้นเอง

ถูกลื้อออกมาทั้งคันเลย

เดี๋ยวต้องเสียค่าประกอบเข้าไปใหม่เดี๋ยวต้องนู่นต้องนี่

คือเธอบอกว่าตัวเธอเองก็ไม่ค่อยมีความรู้เรื่องรถยนต์

พอบอกว่าให้ซ่อมอะไรเธอก็แบบเอออไปนะ
คือบางคนก็ขี่อย่างเดียวใช่ไหมฮะก็จะไม่ค่อยรู้หรอก
ซึ่งส่วนใหญ่แหละแหมเราเองเรายังไม่รู้เลยว่าช่างจะซ่อมอะไรให้เรานะฮะ
ดังนั้นก็ต้องหาอู่ที่ไว้ใจได้หาช่างที่ไว้ใจได้
แต่คราวนี้เธอเจอเหตุการณ์แบบนี้
ก็เอาเรื่องราวมาเผยแพร่ในโลกโซเชียลนะครับ
บอกนี่คือสภาพรถจักรยานยนต์ที่เธอนำไปซ่อมที่ร้านแห่งหนึ่งในตัวเมืองยาลา
รถของเธอมันเสียจึงนำไปซ่อมที่ร้านนี้
ช่างบอกว่าหัวฉีดน้ำมันเสียคิดค่าหัวฉีด๑๐๐บาท
เพื่อไปซื้อหัวฉีดใหม่มาใส่
หลังจากนั้นวันรุ่งขึ้นตัวเธอเองก็แหมเป็นห่วงรถ
อยากจะรู้ว่าช่างซ่อมเสร็จหรือยังก็เลยไปดูรถ
ปรากฏว่าเห็นสภาพรถแบบเมื่อสักครู่นี้ตกใจหมดแล้วฮะ
ถอดชิ้นส่วนแยกชิ้นชำแหละออกมาเป็นส่วนกองอยู่กับพื้น
และช่างบอกว่าค่าซ่อมรถทั้งหมด สี่พันห้าร้อย บาท
เธอก็เลยถามกลับไปอ้าวไหนเมื่อวานช่างบอกว่าพันบาท
เป็นค่าซื้อหัวปั๊มหัวฉีดน้ำมันนี่มันเสียไม่ใช่เหรอ
คือเธอบอกด้วยนะพอเธอรู้แบบนั้นแล้วนะ
วันรุ่งขึ้นนะเพื่อนเธอก็โทรไปหาอีกเหมือนกันที่ร้าน
ร้านบอกแบบเดียวกันแล้วก็ยืนยันว่าพันหนึ่ง เออนั่นสิเธอก็แปลกใจฮะ ผู้หญิงคน
นี้บอกว่าอ้าวถ้า สี่พันห้าร้อย บาท งั้นไม่ซ่อมช่างประกอบคืนให้หน่อย เดี๋ยวจ่ายเฉพาะค่าแรงให้ปรากฏว่าช่างบอกว่าไงรู้ไหมบอกว่าหาอะฮะ ค่ะ
กระบะมายกซากรถกลับไปเลยเอาไปประกอบเองเลย

และต้องจ่ายเงินให้ทางร้าน สามพันสี่ร้อยสามสิบ บาท
ซึ่งตัวผู้หญิงเองเธอบอกว่าไม่รู้ว่าเป็นค่าอะไรบ้าง
ก็เลยบอกช่างเอาเขียนบินมาสิ
ฉันอยากรู้เหมือนกันว่ามีอะไรบ้าง
นี่แหละครับช่างก็เขียนบินมาให้
จะให้เสียพันเดียวเองค่าซื้อหัวฉีดน้ำมันแต่ทำไมอยู่กลายเป็น สี่พันห้าร้อย
และถ้าจะลดให้เหลือ สามพันสี่ร้อยสามสิบ บาท
แต่ไม่ประกอบรถให้ใหม่เนี่ย

ตำรวจสายตรวจต้องมาช่วยไกล่เกลี่ย
โดยหญิงสาวต้องจ่ายค่าปั๊มน้ำมันให้
หัวฉีดน้ำมันให้ สองพันสามร้อย บาท
แล้วก็ยังมีค่าแรงอีกห้าร้อยบาท

รวมทั้งสิ้น สองพันแปดร้อย บาท
แล้วก็ขอให้ช่างช่วยประกอบรถให้เหมือนเดิม
แต่ช่างสิปฏิเสธเนี่ยคุณมี
หัวเทียน๑๘๐แบตเตอรี่ สี่พันห้าร้อย บาท
อะไรเช็คอีกห้าร้อยบาทอะไรต่างนานา

บอกให้ช่างช่วยประกอบรถให้มันเหมือนสภาพเดิมหน่อย

แต่ยังไม่ใช่แค่นั้นน่ะสิ
ช่างปฏิเสธไม่ประกอบให้
แล้วก็บอกว่าค่าแรงห้าร้อยบาทคือ
ค่าชำแหละค่าแกะออกมาอย่างเดียว
ยังไม่รวมค่าประกอบถ้าเกิดจะให้ประกอบอีก

โดยช่างอีกคนก็ถูกคมคู่ด้วย

คือช่างร้านอื่นเลยนะมาตีราคาให้เลยเนี่ย
ถ้าหัวฉีดน้ำมันมันเสียต้องยังไง
ค่าประกอบมันต้องประกอบใหม่ยังไง

ราคาให้หน่อย แต่พอไปถึงที่ร้านแล้วช่างคนใหม่ที่มาด้วยเนี่ยเขาจะเข้าไปดู
ปรากฏว่าร้านเดิมไม่ให้ช่างเข้า
ถูกช่างร้านเดิมข่มขู่อีกนะฮะ

เข้ามาแสดงความคิดเห็นในเฟซบุ๊คของหญิงสาวรายนี้นะฮะ
โดยส่วนของคดีนั้นตำรวจบอกว่าเป็นคดีแพ่ง
แต่จะทำหน้าที่เจรจาให้ทั้งสองฝ่าย

ยังไม่ได้มาแสดงตัวกับตำรวจแต่อย่างใด
ถ้าคุณเจอแบบนี้คุณว่ายังไงฮะ
นี่ว่าเรียกว่ายำมอไซค์ถอดอะไรขายเปลี่ยนคันอื่น
คุณผู้ชมเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้บ้างไหม
ถ้าคุณไปเห็นรถที่คุณเอาเข้าไปซ่อมแล้ว